มาดูเรื่องสุขภาพเรากันบ้างดีกว่า
เรื่องของการฉีดวัคซีนการลงทะเบียนเมื่อวานนี้นะครับ
เป็นวันแรกที่รัฐบาลเขาเปิดให้ลงทั้งแอปพลิเคชันหมอพร้อม
แต่ว่าแน่นอนล่ะ วันแรกคือมีคนบางส่วนเขาก็ทำใจแล้วล่ะ
ว่ามันจะต้องประสบปัญหาบ้างแน่เพราะว่าอย่างที่ปุ้ยบอกไปมันเป็นคอขวดนะฮะ

หลังจากรัฐบาลนะครับเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ผ่านแอปพลิเคชัน
โดยเริ่มจากกลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มผู้มีโรคเรื้อรังเจ็ดกลุ่มได้แก่
ทางเดินหายใจเรื้อรังรุนแรงโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคไตวายเรื้อรัง
โรคหลอดเลือดหลอดเลือดสมองโรคมะเร็งโรคเบาหวานและโรคอ้วนนะครับส่วนคนที่ไม่ใช้สมาร์ทโฟน
ที่โรงพยาบาลประจำที่ท่านรักษาโรคประจำตัวท่านอยู่

หรือจะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล

คืออย่างนี้ทำไมต้องไปที่นั่น

หมอที่รักษาท่านเขาจะได้ช่วยประเมิน
ว่าตัวท่านเองควรฉีดไม่ควรฉีด
อย่างแม่ผมแม่พี่เป็นโรคมะเร็ง
ก็บอกว่าเดี๋ยวหาหมอครั้งต่อไปเนี่ยปรึกษาหมอเลย

แต่เบื้องต้นเท่าที่ได้คุยไลน์กับคุณหมอ
คุณหมอบอกว่า ถ้าฉีดมันก็เป็นทางที่จะช่วยป้องกัน โรคได้อีกทางหนึ่งนะฮะ ใช่ครับ
นี่แหละครับอ้าวหลังจากเปิดลงทะเบียนไปไม่ถึงชั่วโมงนะครับ
ปรากฏว่ามีเสียงสะท้อนจากประชาชนบอกว่า
เกิดปัญหาระหว่างการลงทะเบียนผ่านไลน์แล้วก็แอปพลิเคชันครับ
ส่งผลให้โลกออนไลน์นะครับพากันติดแฮชแท็กหมอพร้อมแบบนี้
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับต้นๆของประเทศเลยล่ะครับ
ส่วนปัญหาส่วนใหญ่ที่พบจากการลงทะเบียนเข้าใช้งานระบบหมอพร้อม
เช่นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขข้อมูลจังหวัดได้นะครับ
เพื่อจะสามารถเลือกโรงพยาบาลใกล้บ้าน
บางคนมีโรงพยาบาลให้กดเลือกแต่คิวยาวมันเต็มไปถึงปี สองพันห้า
หรือว่าหกปีข้างหน้าแล้วนะฮะอันนี้คงไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
แต่ว่าระบบมันคงมีปัญหาหรือบางคนไม่มีชื่อในระบบ
ทั้งที่เข้าเกณฑ์กลุ่มที่มีสิทธิรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ในรอบนี้
ไม่ได้มีแค่เสียงสะท้อนจากผู้คนในโลกออนไลน์เท่านั้นนะครับ
คุณผู้ชมครับนักข่าวไปเลยเข้าไปหมู่บ้านเลยนะฮะ
ไปสำรวจความคิดเห็นของชาวบ้านในชุมชนเหล่านาดีสิบสองเขตเทศบาลนครขอนแก่น
นี่แหละฮะ คือประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้สูงอายุที่เนี่ยนะ
ไม่มีสมาร์ทโฟนหรอกบางคนก็ใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนไม่เป็น
ต้องรอลูกรอหลานมาลงทะเบียนให้
บางคนก็ใช้วิธีนะฮะไปลงชื่อกับอสมในหมู่บ้าน

ขณะเดียวกันนะครับก็มีประชาชนบางคนเนี่ยนะก็วิตกกังวล
ข่าวที่มันออกมานะคือแบบคนฉีดวัคซีนไปแล้วเกิดผลข้างเคียง
แล้วเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้นะชาวบ้านเขาคิดเขาเห็นเขารู้สึกยังไง

ฉีดแล้วมันเป็นอันตรายไหมล่ะ ห้าสิบห้าสิบ
ถ้าเรามีโรคมันก็เป็นอันตรายใช่ไหม
ศัพท์ไม่เก่งเนอะเล่นโทรศัพท์ยังไม่เก่ง
แล้วก็ จะมีโครงการถ้าให้อสมมาจดชื่อ
เราไปให้ก็ได้อย่างนี้ก็เอา
แต่จะให้ลงแอปลงไม่เป็น
แต่ถ้ามีเด็กวัยรุ่นหรือว่าใครช่วยทำให้ก็โอเค

เมื่อวานนี้คุณหมอทวีสินต้องออกมาแล้วครับ ค่ะ
นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโคศกสบคออกมาชี้แจงบอกว่า
ได้รับรายงานเรื่องการลงทะเบียนหมอพร้อมแล้วนะ
ซึ่งหากมีผู้เข้าไปใช้งานจำนวนมาก
ระบบอาจจะไม่สามารถรองรับได้
อาจจะมีความขัดข้องบ้างเล็กน้อย
ต้องขออภัยแทนทีมงานซึ่งเขาก็ทำงานอย่างหนักและเต็มที่แล้ว
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งดำเนินการแก้ไขให้เร็วที่สุด
ส่วนจำนวนประชาชนที่จองวัคซีนโควิดสิบเก้าไปเมื่อวานนี้
หมอพร้อมนะครับตั้งแต่เปิดจองเมื่อวานนี้
ดูตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสามทุ่มพบว่า
มีประชาชนจองวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้แล้ว
นะครับ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ขอไปฮะ สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คน

คุณหมอทวีสินระบุแบบนี้ด้วยบอกว่าประชาชนไม่ต้องรีบนะ
ไม่ต้องรีบเข้าไปลงทะเบียนกันในวันแรกวันเดียวหรอกนะ
เพราะสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้นะคือเมื่อวานนี้นะ
ไปจนถึงหกมิถุนายนโน่นแหละนะครับ
โดยการฉีดวัคซีนจะเริ่มต้นวันที่เจ็ดมิถุนายน
ส่วนประชาชนกลุ่มอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีจำนวน สามสิบเอ็ด ล้านคนนะครับ
เดี๋ยวเขาจะเริ่มเปิดให้จองวัคซีนในวันที่หนึ่งกรกฎาคม
กรกฎาคมนะแล้วก็จะเริ่มฉีดเดือนสิงหาคม
นั่นก็คือประเด็นของโรคโควิด สิบเก้า การจองวัคซีน

แรงงานแห่งชาติคือปีนี้นะคุณผู้ชมฮะ
มันมีข้อเสนอที่เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนที่ทาง
สภาองค์การลูกจ้างพัฒนาแรงงานแห่งประเทศไทย
เขายื่นข้อเสนอนะครับต่อรัฐบาลเจ็ดข้อเป็นข้อเรียกร้อง
ข้อแรกเนี่ยนะครับให้รัฐช่วยจัดหาวัคซีน
และเร่งรัดการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
ให้แรงงานที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ
ให้เป็นการเฉพาะและเร็วขึ้น
ให้ครอบคลุมผู้ประกันตนอย่างถ้วนหน้า
ส่วนอีกหกข้อเรียกร้องนะครับเป็นการขอเพิ่มมาตรการ
เพื่อสร้างความมั่นคงในการทำงานของผู้ใช้แรงงานนะครับ